เห็นนิ่งอย่างนี้แต่เวลาร้อนโกรธโมโห

คนที่มีดวงพื้นเดิมแบบนี้เมื่อสุขมากที่สุด

มันยากมากนะบางคนต้องแบบทั้งทั้งที่ออกมา
จนทั้งชุดแรกชุดสุดท้ายยังไม่ถึงล้านเลย

ตรงนั้นอะที่ใครๆเขาอยากอยู่อะ
อยู่ด้วยกันไม่เกินสองปีสองปีครึ่งมากสุดเอาสามปีแล้วก็ต้องจบ ไปเรื่อย
จะมีกี่คนมันก็จะเข้าสู่โหมดนี้ไม่ใช่โหมดใครผิดแต่เป็นโหมดแห่งวิบากแห่งชะตากรรม

คนเราสามารถหมดรักคนคนหนึ่งที่ดีมากกับเราน่ะได้ง่าย ๆ เลย อันนี้ก็ไม่แน่
โปรดติดตามตอนต่อไป